เอาดูกันหน่อยเรียนสูงไม่ช่วยอะไรนะคะ
คุณผู้ชมเรียนสูงแค่ไหนก็ไม่สามารถเคลียร์กับตำรวจได้ถ้าคุณทำผิด
อาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังคนหนึ่งเมา

แต่เขาเมาแล้วขับรถค่ะแล้วก็ไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์สายตรวจของตำรวจ
ไม่พอถลายไปชนราวกั้นถลายไปชนรถประชาชนถลายไปชนร้านอาหารอีก

ทอดมากบาดเจ็บแล้วก็เสียหายกันไปก็หลายคันอยู่นะคะ
ไม่ยอมลงจากรถค่ะโทรตามน้องสาวให้มาช่วยเคลียร์

ทำยังไงล่ะคุณ เป็นผู้หญิง คุณขัดขวางนะ ฉันเป็นผู้หญิง คุณขัดขวาง
อะไร อะไรคุณด่าเขาเหรอ

คุณรังแกฉันฉันจะฟ้องคุณรัง
กายฉันได้บอก เดี๋ยวถ่ายก่อน เฮ้ยคิดเลยร่างกายฉันได้ยังไงนิสัยไม่ดี
คุณรังแกผู้หญิงคุณรังแกผู้หญิง

คือตำรวจท่านนี้จะเข้าไปจับกลุ่มพี่ชายที่เมาแล้วค่ะ
แต่ว่าน้องสาวมาขวางไว้อะ

แล้วก็เขาก็เอาความเป็นผู้หญิงเข้าสู้

ฉันขอย้ำตรงนี้นะคุณผู้ชมอันนี้เป็นการใช้ความเป็นผู้หญิงแบบ

แต่การใช้ความเป็นผู้หญิงมาเรียกร้องตรงนี้ว่า

อันนี้ไม่ถูกต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อน

พี่ชายที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยดัง

ไม่ยอมให้ตำรวจมาคุมตัวพี่ชาย
มันเลยมีความยื้อยุดกันเบาแบบนี้แหละค่ะ
อืมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุขสวัสดิ์
เส้นทางมุ่งหน้าอำเภอพระประแดง

มีตำรวจสายตรวจสองนายที่ขี่ซ้อนกันมาเจ็บไปสองคน ใกล้กันมีรถขายนมสดและปังเย็นจอดอยู่ข้างทาง มีร่องรอยถูกชนที่ข้างขวา
ซึ่งถูกรถพุ่งชนได้รับบาดเจ็บอีก

บรอนเทาจอดอยู่ช่องทางซ้ายสุด
มีร่องรอยเฉียวชนด้านหน้ารถฝั่งขวา

ชื่อนายวิทย์วนิชพัฒน์อายุสี่สิบแปดปี
เป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง

ชนเขาไปทั่วแต่ไม่ยอมลงจากรถ

แล้วก็มาที่รถวอนโว้สีบรอนเทา
มาเชิญตัวในวิทย์คนขับให้ลงจากรถ

แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกเลยว่าโอ้โห
ลักษณะในวิทย์ก็เหมือนคนเมาด้วย
ตำรวจก็พยายามพูดคุยจนกระทั่งนายวิทย์ยอมลงมาจากรถ

รอให้น้องสาวผมมาถึงนี่ก่อนได้ไหม

รอเสร็จปุ๊บน้องสาวมาถึงก็สอบถามเรื่องราวกับเจ้าหน้าที่ทีนี้จังหวะนั้นเนี่ยนายวิทย์ก็เดินไปนั่ง
ในรถของน้องสาวที่ขับมาถึงแล้วจะขับออกไปจากจุดเกิดเหตุค่ะ
โอ้โหเห็นแบบนี้คุณตำรวจจะอยู่เฉยเหรอคะ
พันธุ์ตำรวจตรีอดุลมงคลเจริญสารวัตรปราบรามสพพระประแดง
นายนี้แหละค่ะนี่คือสารวัตรนะคะ
เดินเข้ามาที่รถเลยเพื่อจะควบคุมตัวในวิทย์
เพราะต้องพาไปเป่าแอลกอฮอลและสอบปากคำ
แต่น้องสาวในวิทย์ก็นี่แหละค่ะเอาตัวมาขวางแบบขวางขวางเลย

คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะดึงตัวน้องสาวออกเพื่อจะได้ควบคุมตัวในวิทย์
แต่ว่าน้องสาวก็ไม่ยอมชาวบ้านเขาก็เริ่มมามุงขึ้นเรื่อย
เพราะว่าเสียงมันก็ดังขึ้นดังขึ้นเอาอะไรยังไงตำรวจทำร้ายผู้หญิงเหรอหรืออะไร
เขาจะทำอะไรกันนะคนก็แบบยืนดู
หลังจากนั้นสุดท้ายท้ายที่สุดก็ต้องยอมแล้วค่ะ
หลักฐานมันทนโทษขนาดนี้อะ เออเธอก็ต้องยอมให้พี่ชายเธอมาเป่าแอลกอฮอล์ที่โรงพัก พี่เมาจริงอะ
มาดูผลกันหน่อยดีกว่าผลแอลกอฮอลในเลือดของนายวิทย์อยู่ที่

พนักงานสอบสวนก็ต้องแจ้งข้อหาในวิทย์นะคะเมาแล้วขับ
โดนข้อหาแดงแจ๋เลยค่ะ เกินไปร้อยกว่า

ข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

พนักงานสอบสวนเขาก็อนุญาตนะคะ
แล้วก็จะเรียกตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้ง

ขัดขวางใครอะนะ เออ อะไรยังไง

อาจจะไม่เห็นว่าเอ๊ะแล้วมือสารวัตรทำอะไร
ไปทำร้ายร่างกายอะไรยังไงตรงไหน

ลักษณะเหมือนพยายามจะดึงตัวของ
ฝ่ายน้องสาวในวิทย์ออกเพื่อจะได้ควบคุมตัว